เขาบอกว่ามีหนุ่มคนนึงงงเลย
ขับรถมาดีๆทำไมอยู่ดีๆมีคนมาแจกกล้วยรับตรุษจีนค่ะ
มันมันควรทำไหมอะ
ตอนแรกเข้าใจนึกว่าแบบอ๋อเอาแบบกล้วยหอมทองอะไรอย่างนี้มาแจก
ในช่วงตรุษจีนขึ้นปีใหม่ผลไม้มงคล

คุณนี่ก็เป็นคนมองโลกในแง่ดี

เขาเอามาโพสต์ไว้มีข้อความแบบนี้คุณผู้ชม
เขาบอกว่าเป็นคลิปที่ลูกเพจส่งมาให้เผยแพร่

ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วตะโกนโวยวายใส่
ชูนิ้วกลางที่เราเห็นกันน่ะ
แต่เราต้องเอาบางพลางพลางด้วยกล้วยเอาไว้นะคะ
เอาใส่เขาอยู่ด้วยเขาก็งงนะ
ขับรถมาดีเออแล้วทำไมอยู่ดีโดนด่า
แถมโดนถีบรถอีกต่างหากด้วยนะ

ที่สำคัญไม่รู้จักกันมาก่อน
แล้วยังมาบอกว่าเนี่ย
เขาบอกว่ามองหน้าเห็นแล้วเลยไม่สบอารมณ์
เหมือนเห็นคนขับรถคันนี้แล้วไม่สบอารมณ์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวย่านรามอินทราค่ะนะคะ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนุ่มคนนั้นที่แจกกล้วยค่ะ
เอาเลขทะเบียนรถไปค้นนะคะในฐานข้อมูล

ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้โดยเฉพาะชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันใหญ่เลย
แม้สงสัยอั่งเปล่าจัดมาเต็มที่
บางคนบอกว่านะคะยังไม่ขอออกตัวนะ

เห็นแค่คลิปตรงนี้เท่านั้นเอง

คือจริงทะเบียนค่อนข้างชัดมากแล้วก็ก่อ